สหรัฐยังคงเดินหน้ากระชับความสัมพันธ์กับเวียดนามนะครับ
ล่าสุดมีการตกลงให้อาสาสมัครสันติภาพสหรัฐเข้าไป
ปฏิบัติงานในเวียดนามเป็นครั้งแรก
ขณะที่ภาพนั่งกินอาหารในร้านท้องถิ่นกลางกรุงฮานอย
ของประธานธิบดีโอบามา
ก็ได้กลายเป็นภาพที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในการเยือนเวียดนามครั้งนี้ครับ

กำลังนั่งกินมื้อค่ำที่ร้านอาหารท้องถิ่น
กรุงฮานอยร่วมกับแอนโทนีบอเดน
ซึ่งเป็นเชฟและพิธีกรชื่อดังชาวอเมริกัน
โดยภาพนี้ก็ถูกโพสต์ลงอินสตาแกรมของบอเดนนะครับ
แล้วก็ถูกพูดถึงจนเป็นกระแสในโลกออนไลน์
โดยออเดนบอเดนนะครับเปิดเผยว่าบุญจ่า
หรือว่าขนมจีนหน้าหมูย่างและเบียร์ท้องถิ่น
ซึ่งเป็นอาหารค่ำมื้อนี้มีราคาอยู่ที่ หก ดอลลาร์สหรัฐ
หรือราว สองร้อยสิบหก บาทเท่านั้น
โดยประธานาธิบดีโอบามาได้ให้สัมภาษณ์ถึงผู้คนอาหารแล้วก็วัฒนธรรมของเวียดนามนะครับ
สรีภาพพลเมืองด้านต่างของเวียดนาม
มีความกังวลทั้งยังเผยว่ามีนักกิจกรรม
ทางสังคมเวียดนามหลายคนที่ถูกกันไม่ให้เข้าพบ
เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น

เสียงของพวกเขาจะถูกรับฟัง
และยังสนับสนุนการเข้าร่วมความตกลง

ของเวียดนาม โดยชี้ว่าจะช่วย

สิทธิมนุษยชนในเวียดนาม

ผู้นำสหรัฐยืนยันสนับสนุนหลักการเดินเรือ

อย่างเสรีพร้อมระบุนะครับว่า
ประเทศใหญ่ไม่ควรระรานประเทศเล็ก และควรแก้ปัญหาอย่างสันติ ซึ่งล่าสุดโฆษก
ทรวงต่างประเทศจีนได้ออกมาตอบโต้ผู้นำสหรัฐว่า จีนเคารพเสรีภาพที่แท้จริงในการเดินเรือในทะเลจีนใต้ แต่ไม่ยอมรับอภิสิทธิ์ของสหรัฐในการแล่นเรือรบ หรือเครื่องบินทหารในน่านน้ำพิพาทดังกล่าว

เพื่อให้อาสาสมัครสันติภาพของสหรัฐ
โรงเรียนในเวียดนามได้เป็นครั้งแรก
หลังจากเจรจากันมานานกว่า สิบ ปี

ในอีก สอง ปีข้างหน้า